คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับ
เพราะว่ากลุ่มก่อเหตุความไม่สงบเนี่ยวางระเบิดรถตำรวจนะฮะ
ขณะที่ลาดตระเวนหลังจากนั้นมีการยิงประทะกันเป็นร้อยนัด
ทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปสามนายและบาดเจ็บอีกห้านายนะครับ
ชุดลาดตระเวนร่วมกับตำรวจสพยรังและอาสาสมัครอำเภอยะรังนะครับ
ใช้รถสายตรวจออกลาดตระเวนความปลอดภัยในเส้นทางเพื่อดูแลพื้นที่ครับ
ปรากฏว่าถูกคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องจนรถเสียหลัก
ก่อนจะถูกคนร้ายกระหน่ำยิงและเกิดการปะทะกันนานกว่า ยี่สิบ นาที
จากนั้นคนร้ายได้ล่าถอยหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายยะรังมายอ
หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะรัง
หมู่สามตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
เหตุการณ์นี้ทำให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตสามนาย
ก็คือดาบตำรวจตุแวเลาะลอมะอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นพบหมู่ปราบปรามสพยรัง
อกจากนี้ยังมีนายชาญวิทย์ดอล้ออายุ สี่สิบห้า ปี
และนายนรงระแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
ทั้งสองนายเป็นอาสาสมัครอำเภอยะรัง
ทั้งสามคนถูกกระสุนปืนสงครามยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัด
อกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกสะเก็ดระเบิดนะฮะ
แล้วก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกห้านายนะฮะ
ตำรวจโทบุญนี๑๐ตำรวจโทอิสมา
แล้วก็สิบตำรวจโทสารวุฒิ สิบตำรวจตรีธนทัศน์รวมสิง
รวมถึงสิบตำรวจตรีธวัฒน์ด้วย
ก็ถูกยิงบาดเจ็บอีกห้านาย

คนร้ายยังรอบวางระเบิดเสาไฟจำนวนสามจุดนะครับ
จุดแรกพื้นที่รอยต่อหมู่สี่และหมู่ห้า

จุดที่สองก็เป็นการระเบิดเสาไฟฟ้า
บริเวณริมถนนสายปัตตานียะลา
ที่ตำบลกระโดหมู่สองเขตรอยต่อตำบลเมาะมาวีนะครับ
และจุดที่สามคนร้ายระเบิดเสาไฟฟ้าแรงสูง
ริมถนนสายปัตตานียาลาหมู่ห้า
ที่บ้านพงศตาที่ตำบลยะรังนะครับ
หลังเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะฮะพลตรีขจรศักดิ์อินทอง
ผู้บังคับการชกปัตตานี
แล้วก็ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี

สั่งจัดกำลังไล่ล่าคนร้ายและปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
บริเวณที่เกิดเหตุในรัศมีห้าร้อยเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบ
สร้างสถานการณ์และพยายามตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐ
หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้วิสามันแก่นำ
ระดับปฏิบัติการและมีหมายจับเสียชีวิตไปหนึ่งราย
เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ในพื้นที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี Udah.

เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังสามฝ่าย
ในพื้นที่อำเภอยะบรังและอำเภอใกล้เคียง
ทำการสกัดกั้นเส้นทางเข้าออกพื้นที่
และวางจุดตรวจจุดสกัดบนถนนทั้งเส้นทางหลักแล้วก็เส้นทางรอง
ตรวจค้นรถทุกชนิดและบุคคลต้องสงสัย
รวมถึงดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับ
นอกจากนี้นะพลตรีขจรศักดิ์อินทอง ผบชกปัตตานี
ได้สั่งการให้หน่วยความมั่นคงทุกหน่วย
เข้าพื้นที่อำเภอยะรังอำเภอมายอ
ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายกว่า ยี่สิบ จุดนะครับ
ส่วนกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นล่าสุดหน่วยข่าวความมั่นคง
ระบุว่าเป็นฝีมือของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ
ในพื้นที่อำเภอปัตตานีและอำเภอยะรัง
แล้วก็กลุ่มแนวร่วมชุดใหม่ที่ร่วมก่อเหตุ
เพื่อต้องการแสดงศักยภาพในการเข้ากลุ่มขบวนติดอาวุธ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ปัตตานี
ทำให้เราสูญเสียเจ้าหน้าที่ไปถึงสามนาย